ศึกยอดมวยไทยรัฐจัดชิงแชมป์
ศึกยอดมวยไทยรัฐรุ่นเวลเตอร์เวท
พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์

ซ้ายนรกสะเทือนนพกิจกอกัมปนาท
ฟัดกับแข้งมัจจุราชเมืองช้าง

ศึกยอดมวยไทยรัฐ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้

มวยดี ดูฟรี ไม่มีการพนัน